เรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดยาลาคุณครูเนี่ยขับรถมา
แล้วปรากฏว่ามีคนร้ายมากระหน่ำยิง
คุณผู้ชมคิดดูสิกระจกเอยรถเอยมีรูแบบนี้ รอบคันเลยนะ โอ้โห
แล้วตัวคุณครูโดนยิงสามนัด
แต่คุณครูกลั้นใจค่ะ แข็งใจฝืนใจแล้วก็ขับรถไปเพื่อขอความช่วยเหลือ ค่ะ
ทีนี้พอชาวบ้านเห็นรีบเอาตัวคุณครูเนี่ยนะคะส่งโรงพยาบาลเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สพลำใหม่อำเภอเมืองยะลาค่ะ

คนร้ายเอาปืนไม่ทราบชนิดกระหน่ำยิงรถเก๋งของคุณครูวราพันธ์ไหมเหลืองอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ตัวคุณครูน่ะถูกยิงสามนัดที่กระจกเห็นไหม
รอยรอบคันมันเป็นรูแบบนี้
นักข่าวก็ถามคุณครูคุณครูเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าตอนนั้นคุณครูขับรถออกจากบ้านพักไปตามถนนสายลำพญาลำใหม่บ้านปอยะ
ในพื้นที่ตำบลลำใหม่คือตั้งใจแหละปลายทางอาจจะไปปัตตานี
แต่พอขับมาถึงจุดตรงนี้มีคนร้ายซุ่มอยู่ข้างทางคุณ
แล้วก็เอาปืนยิงใส่รถของคุณครู

แต่ก็ฝืนขับรถต่อมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วพลเมืองดีก็ขับรถพาคุณครูไปส่งที่โรงพยาบาลยะลาค่ะ

ตรงแขนซ้ายโดนยิงจนทะลุเลยนะ
นิ้วโป้งเท้าซ้ายต้นขาขวาเนี่ยคือสามจุดที่คุณครูโดนยิง
ส่วนรถของคุณครูเนี่ยนะคะมีรอยกระสุนปืนที่กระจกด้านซ้ายหนึ่งนัด
ที่ประตูสองนัดรถก็ได้รับความเสียหาย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บรวบรวมทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ทีนี้ตัวคุณครูเป็นคุณครูอัตราจ้าง
ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทย วิทยาเขตยะลานะคะ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเหตุการณ์ที่มาดักยิงซุ่มยิงจากข้างทางแบบนี้

แล้วเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือว่ามาจากการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายในพื้นที่นะคะ